ทุเรียนภาคตะวันออกปีนี้ให้ผลผลิตมากกว่าปีที่ผ่านมา
ตามการคาดการณ์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
เช่นเดียวกับที่สวนนรงฟาร์มจังหวัดจันทบุรี
ส่วนทุเรียนบนพื้นที่หกไร่
เจ้าของสวนบอกว่าปีนี้ผลผลิตมากกว่าปีก่อนหน้า
จากเดิมได้ประมาณ หก ตัน เพิ่มขึ้นเป็น เก้า ตันในปีนี้
ขายหน้าบ้านก็ยังขายในสวนก็ยังราคาเดิมนะครับ
คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทส่งด้วย แล้วก็ขาย ขายที่บ้านด้วยนะครับ

แต่สภาพทั่วไปของตลาดทุเรียน

เพราะว่ามีพ่อค้าคนกลางเข้ามารับเหมา ครับ
มาเข้ามารับเหมาก็แล้วแต่ต่อรองและตกลงราคากัน
ทุเรียนปีนี้ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว
แต่ราคาตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาจนถึงปัจจุบัน
กลับมีราคาใกล้เคียงกับปีก่อนหน้า
สาเหตุที่ราคาไม่ลดลงเพราะทุเรียนยังคงเป็นผลไม้ที่ตลาดมีความต้องการสูงทั้งในและต่างประเทศ
ทุเรียนจังหวัดจันทบุรีปีนี้นะคะ ให้ผลผลิตเร็วกว่าปกติค่ะ
ดังนั้นในล็อตสุดท้ายคือที่เห็นนี้นะคะจะให้ผลผลิตในเดือนมิถุนายน
ซึ่งชาวสวนก็คาดว่าราคาหน้าสวนจะยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ทุเรียนจะมีตลาดจีนรองรับผลผลิตทั้งหมด
แต่ที่สวนนรงฟาร์มกลับมองว่าทุเรียนคุณภาพดีควรเป็นผลไม้ให้คนไทยได้กิน
ดังนั้นจึงเน้นขายหน้าสวนและขายในออนไลน์เป็นหลัก
อย่างที่เห็นตอนนี้คือการแพ็คทุเรียนหมอนทองคุณภาพดีลงกล่อง
เพื่อส่งเคอรี่ตามออเดอร์ให้ลูกค้า
โดย หนึ่ง กล่องจะมี สิบ กิโลกรัม ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ อัญชลีสิริมั่ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน